ตามกันต่อหน่อยสำหรับแก๊งหงซิ่งนะคะที่ไปดวนปืนกัน
หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือห้าสิบกว่านัดอะ
เจ็บไปสามหนึ่งในสามสาหัสนะคะ
คนสาหัสกำลังจะเป็นเจ้าบ่าวสิงหาคมนี้แล้วด้วย

รวมถึงมีการบุกตรวจค้นบ้าน
ที่บอกว่าเป็นบ้านเป้าหมายประมาณห้าจุดด้วยกัน
อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ รถยนต์สองคันบุกมาตรงร้านก๋วยเตี๋ยวเรือยังดีที่ร้านปิดแล้วเพราะมันห้าทุ่มกว่าแล้ว
นัดมาเคลียร์ปัญหาเพราะไม่พอใจเรื่องการปีนเกลียวรุ่นพี่รุ่นน้อง อ่า
แต่สุดท้ายแล้ว นัดเป็นนัดจริงนะคะแต่ไม่ได้เป็นนัดเคลียร์
เป็นนัดกระสุนปืนนะคะห้าสิบกว่านัด ไม่ได้สนใจเลยว่าชาวโบ้งชาวบ้าน
แถวนั้นเขาจะอยู่กันยังไงอะนะคะ ที่ไซม้านนทบุรีค่ะ ที่ไซม้านนทบุรีนะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะคุณภัยรัฐแย้มนาคเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ถูกยิงเข้าสะโพกขวาหนึ่งนัดคุณก้องสิริพงศ์ฤทธิรณยุทธ์
วัยสามสิบเจ็ดปีโดนยิงเข้าเข่าซ้ายหนึ่งนัดกลางหลังอีกหนึ่งนัด
แต่คนที่หนักที่สุดคือคุณมานพค่ะคุณมานพรวงพึ่งวัยสี่สิบเอ็ดปี
โดนยิงเข้าศีรษะคุณหมอบอกเข้าสมองอาการโคม่า
เห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยต้องนอนใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่นะคะอืม
คุณผู้ชมลองดูคลิปวิดีโอมุมนี้หน่อยนะคะเป็นคลิปหลังเกิดเหตุยิงปะทะแล้วค่ะ
ครับเนี่ยค่ะจะเห็นว่าฝั่งก๋วยเตี๋ยวเรือ
พาคนเจ็บน่าจะเป็นคุณมานพแหละเพราะต้องหิ้วแบบ
ต้องหิ้วหัวหิ้วท้ายกันเลยขึ้นรถเพื่อไปส่งโรงพยาบาล
แล้วตำรวจก็ลงพื้นที่ตรวจสอบเก็บพยานหลักฐานนะคะ

เหตุถามว่าคนต้นเรื่องจริงเลยเนี่ย

กล้องคือคนที่โดนยิงเข้ากลางหลังกับเข่าซ้ายอะค่ะ
กล้องไปมีเรื่องชกต่อยกับวรพงศ์หรือปิง

หลังจากที่ท้าทายกันผ่านโลกโซเชียลเรื่องการปีนเกลียวกัน
ก่อนที่จะมาถล่มกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือของนายภัยรัฐ
เราส่งพี่ติลงพื้นที่ติดตามคดีต่อนะคะ
ไปพบกล้องวงจรปิดหน้าเทศบาลเมืองไซม้า
บันทึกเหตุการณ์ตอนสามทุ่ม

จะเห็นนายวรพงศ์หรือว่าปิงนะคะ
ปิงใส่เสื้อสีกรมท่า

ปิงพาพวกสองคนเดินเข้าไปหากล้องกล้องใส่เสื้อสีขาว
แล้วกล้องก็เปิดฉากต่อยปิงก่อน
แล้วก็สาวหมัดใส่กันแบบนัวเนียเลยนะคะหนึ่งนาทีได้หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปเนี่ยเราทำลูกศรให้ดู เออเสื้อ เสื้อขาว เสื้อขาวเนี่ยคือกล้อง เสื้อสีกรมเข้มๆเนี่ย คือปิง ครับ
อันนี้ชื่อผิดนะฮะใช่ไหม อ่าชื่อผิดนะคะนั่นน่ะที่ชื่อตั้มนั่นน่ะคือปิงเนาะ ครับ
ส่วนที่เขียนต้องนั่นน่าจะเป็นกล้องนะคะอ่า นาทีนึงแยกย้ายกันไป
กล้องกลับไปรวมตัวที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือส่วนปิงไปรวบรวมพักพวกเป็นสิบมาอีก
แล้วห้าจุดไม่เจอตัวคนก่อเหตุเลยแต่ว่าเจอหลักฐานนะคะ
เจอปืนกับเครื่องกระสุนปืนจำนวนนึงซ่อนอยู่สองจุด
ก็เลยเก็บมาตรวจสอบนะคะว่ามันเชื่อมโยงกับคดีไหม
ตอนนี้เนี่ยหมายจับออกมาทั้งหมดแปดหมายแล้วนะคะ

นายพาคินคำพันธ์หรือว่าในต้อย
นายอัธพลเปลี่ยนแปลกนายเต้
นายนัฐกรเจริญสุข ในลี่ นายนรงจิตเปลี่ยนแปลก นายเต๋า

อีกสี่คนนะคะ นายเมธิชัยคำพันธ์นายนุกนายสุรชาติฉ่ำคล้อยนายโอม
ว่าที่ร้อยตรีคณิตินสายหนูหรือว่าว่าที่ร้อยตรีเพชร
แล้วก็นายวรพงศ์พ่วงกลิ่นหรือว่าปิง
ข้อหาคือร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นร่วมกันมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครอง
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนสอบปากคำเมียของนายสุรชาติ
ว่าเมียของโอมหนึ่งในผู้ต้องหาซึ่งตอนที่ตำรวจไปค้นบ้านโอม

ไปเจอปืนยาวเป็นปืนยาวเดี่ยวลูกซอง

ได้จากสวัสดิการกรมการปกครองมาด้วย
เมียของโอมบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
มีคนชื่อจุกโทรตามผัวบอกให้ออกไปตอนสี่ทุ่ม
เธอก็ย้ำแล้วนะว่าตอนนั้นน่ะ
สามีเธอไม่ได้เอาปืนออกไปด้วย
แล้วเรื่องทั้งหมดเนี่ยเธอเพิ่งจะมารู้ตอนเช้านี้เอง
โอมกลับมาแล้วบอกว่ามีเรื่องยิงกันมา

แต่เธอเห็นว่าขาผัวเธอถูกยิง
แล้วผัวเธอก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไป

ก็ห่วงอะก็อยากให้เขาติดต่อกลับมาแค่นี้ ก็อยากว่าให้เขากลับมาแล้วก็ได้มามอบ อยากอยากบอกอะไรถึงเขา

อืมเป็นข้าราชการเหรอฮะหรือว่าเป็น

ทีนี้เราได้ข้อมูลมาว่าในโอมเนี่ยเขาทำงานที่เทศบาลเมืองไซม้าค่ะ
ติก็เลยไปสอบถามจ่าสิบเอกมงคลอัศวนิโคธรนะคะ
นายกเทศมนตรีเมืองไซม้า
เห็นบอกว่าโอมเนี่ยทำงานที่เทศบาลเมืองไซม้าจริง
แล้วปิงก็ทำงานที่นี่ด้วยเหมือนกัน

ทั้งหมดเป็นลูกจ้างชั่วคราวค่ะ

อ้างกับนายกเนี่ยบอกไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ปมเหตุยังคงเป็นเรื่องเดิมคือปีนเกลียวกันข้ามรุ่นกัน
ทำให้ปิงกับกล้องต้องไปต่อยไปท้าชกกัน
แล้วก็ บานปลายถึงขั้นเอาปืนไปยิงกัน ชื่ออะไร
ส่วนประเด็นที่ว่าในปิงเนี่ยเป็นหลานรองนายกเทศมนตรีเมืองไซม้า
ลองฟังดูนะคะว่าท่านว่าเรื่องนี้ยังไงบ้าง
หลานรองนายกคนเนี่ย ปี

ตำรวจก็หาข้อมูลโทรมาถาม
เขาบอกพยายามจะดำเนินการให้นะ

คือไอ้ที่ว่าอันนี้คือคือใช่ใช่ไหม

แต่ว่าไอ้ที่ว่าไปยิงที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไม่เกี่ยว

ไม่แน่ใจว่าจะบอกว่าถึงจะเป็นหลาน
แต่ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกันในเรื่องของคดี
ที่จะไปช่วยเหลือไปอะไรหรือเปล่า

จับภาพกลุ่มคนก่อเหตุแก๊งหงซิ่ง
ขณะออกจากที่ทำงานไปตอนห้าทุ่มสิบเจ็ดนาที

มีมอเตอร์ไซค์สี่คันซ้อนท้ายสามคัน
แล้วก็รถเก๋งบรอนเทาหนึ่งคัน
บรอนทองหนึ่งคันสีดำอีกหนึ่งคัน

รถเก๋งสามคันมอเตอร์ไซค์อีกสี่คันนะ

นี่คุณจะไปทำอะไรไปเคลียร์อะไรกันเนี่ย

วงจรปิดจับภาพแก๊งหงซิ่ง
ขี่รถกลับเข้ามาที่เทศบาลแต่คันเดียว

ก่อนที่รถเก๋งสีดำจะเปิดประตูด้านข้างขับตามมา

คันนี้แหละที่เขาเอาไว้ใช้เป็นกำบังกันตอนยิงกันอะ

กล้องอีกตัวจะเห็นลักษณะเป็นรถเก๋งสีดำ
ชะลอรถหน้าเทศบาลก่อนจะขับเลยไปเข้าซอยเยื้องกับเทศบาลด้วย

สำหรับอาการคนเจ็บในตอนนี้นะคะ
มีนายมานพที่อาการโคม่าค่ะ
ส่วนนายสิริพงศ์หรือว่ากล้องกับนายภัยรัฐเนี่ย
ปลอดภัยแล้วให้ปากคำแล้วด้วยนะคะ
ตำรวจก็ยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับทุกคนที่เกี่ยวข้อง
และกลุ่มคนที่ให้ที่พักพิงหรือว่าหลบหนีใดก็ตาม
นายมานพเนี่ยอาการน่าเป็นห่วงจริงอย่างที่บอก

มานพเก็บหอมรอมริบเงินมาสิบปีเพื่อจะแต่งงาน
สิงหาคมนี้จะได้เป็นเจ้าบ่าวอยู่แล้วภาพพรีเวดดิ้งก็ถ่ายไปอย่างชื่นมื้นแล้ว
อาการตอนนี้คือโคม่าค่ะ
แฟนสาวเนี่ยเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้แล้วก็ติดแท็กหาระบุข้อความบอกว่า
สู้นะเราผ่านอะไรมาด้วยกันตั้งเยอะ
นี่ค่ะ เพื่อนก็เข้ามาให้กำลังใจกันเยอะเลยบอกว่า
ขอให้คุณมานพฟื้นไวแข็งแรงไวหายดีไว
จะได้มาเข้าพิธีวิวาที่รอคอยมานานถึงสิบปี
นอกจากจะโพสต์ขอให้ว่าที่เจ้าบ่าวสู้แล้ว
ว่าที่เจ้าสาวโพสต์สาบแช่งกลุ่มผู้ก่อเหตุด้วยนะคะ
คนดีต้องมารับแบบนี้มันใช่หรือเปล่า
เก่งจริงมามอบตัวสิทำแล้วหนีเขาไม่ได้เรียกว่าคน
แล้วก็ด่าเลยบอกสักวันกรรมตาจามสนอง
ติก็โทรไปถามถึงอาการล่าสุดของคุณมานพนะคะ

ร่างกายไม่ตอบสนองเลยค่ะ
บอกว่าร่างกายเขาไม่ตอบสนองเลย

ตอนนี้ไม่รับรู้อะไรแล้ว
คุณหมอบอกว่าถ้าญาติทำใจได้เมื่อไหร่
ก็จะให้แพทย์ถอดเครื่องช่วยหายใจออกค่ะ
แทนที่จะแต่งงานก็ต้องก็ต้องก็ต้องยกเลิกแหละพี่ แล้วอันนี้ผมขอ

หมอเขาบอกอาจจะมีแบบปฏิหารอะไรแบบนี้บ้างไหมครับ
แบบว่า อืม มันคงยากอะแล้วพี่เพราะสมองมันตายไปหมดแล้วอะ อืม

ใช่เพราะว่าลูกปืนมันไปกระจายในหัวสมอง
มันกระจายแล้วอะมันไม่รับรู้

แล้วอย่างนี้ก็คือพวกโครงการ์ดอะไรที่เคยแจกไปแล้วก็ต้อง

คือ เนี่ยค่ะเธอก็ต้องตอบคำถาม
กระสุนมันเข้าไปเจาะที่สมองโดยตรง

หกโมงยี่สิบห้านาทีวันนี้นะคะ
โอมสุรชาติฉ่ำคล้อยวันนี้มอบตัว
กับผู้อำกับการสพบางศรีเมืองพร้อมกับทนายความนะคะ
ระหว่างเดินเข้าห้องสืบสวนก็ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดอะไรเลย

ส่วนผู้ต้องหาอีกเจ็ดคนที่ถูกออกหมายจับเนี่ย

จ่าสิบเอกมงคลอัศวนิโคธรนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองไซม้า

แล้วก็ระบุว่าในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชา
อยากมาสอบถามข้อได้จริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนเรื่องประกันตัวไม่ใช่หน้าที่เขาเป็นหน้าที่ของทนาย
อ้าว
ท่านก็ต้องไปถามใช่ไหม

เออทำไมไปรวมตัวกันทำตัวเป็นนักลงนักเลงอะไรอย่างนี้
แล้วมันอะไรที่ต้องมายิงกันถล่มกันขนาดนั้น
เสียชื่อเทศบาลเขาหมดเลยทำงานอยู่